ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าในยุคนี้สมัยนี้
อืมอ่ายังมีคนที่ทำแบบนี้อยู่นะครับ
คนที่ยังคิดว่าเออทำแบบนี้แล้วจะมีเวทมนต์มีศัยศาสตร์มีมนต์ดำอะไรต่างนานาได้
ค่ะนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อุดรธานี
คือมีคนเนี่ยไปลักลอบทุบเบ้าปูนที่เป็นเบ้าปูนเก็บศพของเด็กชายวัยหกปีคนหนึ่ง
เอาไปเนี่ยเป็นรูโบอย่างนี้เลยนะ
ก็คงจะไปทำอะไรทักอย่างทางพิธีทางศัยศาสตร์นะครับ
แต่ญาติญาติเขาเนี่ยบอกโอ้โหอย่างนี้มันทำร้ายจิตใจกันชัด
การที่เราจะทำศพจะเผาศพของญาติของเราแล้วศพมันไม่สมบูรณ์แบบนี้

เขาก็เลยเรียกร้องว่าขอให้ตำรวจช่วยตามจับตัวคนร้ายให้ได้หน่อยเถอะนะครับ
วันนี้ทางนางสมหมายปัญญาทิพย์อายุหกสิบสองปี
เป็นยายทวดของเด็กชายสุกลวัฒน์อยู่ศรีเจริญหรือว่าน้องก้าว
น้องก้าวเนี่ยตอนที่เสียชีวิตอายุหกปีเก้าเดือนนะครับ
คุณยายก็จุดทูบไหว้หน้ารูปของน้องก้าว
อธิษฐานขอให้ตำรวจสืบสวนติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
ที่ทำกับหลานให้ได้ทำกับหลานในวันที่หลานเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วเนี่ยนะ
ก็ยังไม่เว้นนะครับคนร้ายนี่มันแบบแสบจริงนะครับ
ก่อนหน้านี้ทางนางอุไรรัฐสุวรรณหงษ์อายุสี่สิบห้าปีไปแจ้งความบอกว่า
ศพของน้องก้าวที่เสียชีวิตเพราะว่าจมน้ำเมื่อเดือนมกราคมสองห้า
แล้วญาติเอาไปฝังบรรจุไว้ตรงนี้ครับเป็นเบ้าปูนอยู่ข้างเมนวัดส่งเสริมธรรม
ตำบลนิคมสงเคราะห์อำเภอเมืองอุดรธานีเพื่อรอให้ครบหนึ่งปี
ประเพณีอีสานถ้าเสียชีวิตลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวหนึ่งปีค่อยเผา
แล้วก็ให้รอแม่ของน้องก้าวที่อยู่ในเรือนจำพ้นโทษออกมาในเดือนสิงหาคมนี้
จะได้มาเผาศพลูกแต่ปรากฏว่ามาถูกคนร้ายทุบเบ้าปูนฮะ
แล้วก็นำศพออกมาเจาะหัวกระโหลก ซึ่งเขาเรียกกันว่าปั้นเน่งตรงนี้เอาไป
เชื่อว่าเป็นฝีมือของแก๊งคุณสายมนต์ดำ มาลักเอากระดูกตรง กระโหลกศีรษะหน้าผาก
ตรงเนี้ยเอาไปทำปั้นเน่งเป็นของขลังเชื่อว่าคงมีใบสั่งลูกค้าด้วย
ก็เลยอยากวอนว่าขอให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายให้ได้
จะได้เอาชิ้นส่วนของลูกของหลานเนี่ยเอากลับมาให้ครบสามสิบสอง
ก่อนทำพิธีชาปนกิจศพ นางสมหมายยายทวดของน้องก้าวบอกว่าเมื่อคืนนี้
ปรึกษาญาติเกี่ยวกับการชนะสูตรศพน้องก้าวเพื่อให้ตำรวจเก็บเป็นหลักฐาน
โดยจะอนุญาตให้ตำรวจทุบเบ้าบรรจุศพน้องเนื่องจากตอนนี้ก็มีแต่ญาติเท่านั้น
เห็นว่าศพน้องถูกเจาะกระโหลกหน้าผากแล้วก็ถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน
จากนั้นได้โบกปูนปิดเบ้าเอาไว้รูปที่เราเห็นเนี่ย
คือหลักฐานที่เขาถ่ายเอาไว้แล้วเขาโบกปูนปิดเบ้าไปแล้วที่ถูกทุบทำลาย
เดี๋ยวจะให้ตำรวจทุบและตรวจพิสูจน์อีกครั้งหนึ่ง
สิบอกไว้สิบอกไว้จั่งซั้น
ตอนเรียกตนแกอย่างแกไปพุทธไปเกิดจังสินะจ๊ะ
ทีนี้ทางญาติญาติก็เลยคุยกันอยู่สองอย่างฮะ
หนึ่งก็คือถ้าตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
ก็หวังว่าจะได้กระโหลกหน้าผากของน้องก้าวคืน
พอได้คืนมาก็รออีกสองเดือน

ก็จะรอฮะจะยังไม่เผาศพน้องก้าว
เพราะเกรงว่าวิญญาณของน้องก้าวเนี่ย

ก็คงต้องไปหาผู้ที่มีความรู้ทางด้านนี้
ในการแก้สะกดวิญญาณให้กับน้องก้าว

มี ลูกหลานที่เป็นน้องสาวต่างบีดาของน้องก้าว

บอกว่าพี่ก้าวอยู่ที่สระน้ำ

แล้ววันไหนที่ยายกับตาพาน้องประกิมวัยสี่ขวบ
ขี่จักรยานยนต์ผ่านแถวสระน้ำท้ายหมู่บ้าน

น้องประกิมบอกทุกครั้งเลยร้องขึ้นทุกครั้ง
พี่ก้าวกลับบ้านมานั่งทำไมแถวนี้

เขาเลยยังเชื่อว่าวิญญาณน้องก้าวเนี่ยยังไม่ไปไหน
แต่ตอนนี้พอปั้นเน่งเนี่ยกระโหลกศีรษะถูกเจาะออกไปเนี่ย
ไม่รู้ว่าไอ้แก๊งคุณสัยเนี่ยมันเอาวิญญาณน้องก้าวไป

ส่วนคุณตาของน้องก้าวอะค่ะ
นายสมชายโนนวันอายุสามสิบสี่ก็เป็นสามีของนางอุไรรัฐน่ะนะคะ
ก็อุ้มน้องปลากริมไปที่สระน้ำท้ายหมู่บ้าน
ก็สระที่น้องก้าวเสียชีวิตนะคะ

พอไปถึงสระน้ำอยู่กลางทุ่งนา
กว้างสักประมาณสิบเมตรยาวสิบเมตรลึกห้าเมตรนะคะ
น้องปลากริมชี้เลย
แล้วก็บอกว่าพี่ก้าวอยู่ที่นี่

แล้วก็แล้วก็ร้องไห้เลยอะแล้วก็บอกให้กลับบ้าน

คือเอาให้เห็นเลยว่าที่ญาติบอกเนี่ยไม่ได้ว่าพูดเล่นนะ
ใช่นักข่าวของเราก็เลยขออุ้มน้องปลากริมนะ
แล้วน้องก็ชี้บอกเหมือนกันว่าพี่ก้าวอยู่ตรงนี้
พี่ก้าวอยู่ที่นี่บอกว่าพี่ก้าวเสื้อเปียก
คุณตาก็เลยให้จุดทูบ ต่อหน้ารูปอะนะคะ ครับ

เพื่อให้โดนบันดาลใจให้ตำรวจจับคนร้ายที่ก่อเหตุให้ได้
ผันผ่อนผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า
ตอนนี้ให้ทางตำรวจชุดสืบสวน

เพราะว่าจุดเกิดเหตุห่างไกลผู้คนค่ะแต่ก็ต้องรอหลักฐานจากทางตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเรียกตำรวจที่ทำงานในคดีนี้ทุกชุด
มาประชุมสรุปข้อมูลเพื่อดูแนวทางในการติดตามจับกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุนะคะ ครับ
ทีนี้การที่จะนำศพน้องก้าวมาชนะสูตรอีกครั้งหนึ่งก็คือต้องเปิดเบ้าปูนเก็บศพออกมาก่อนนะครับ
ซึ่งตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็ต้องไปคุยกับทางญาติญาติด้วยนะครับมันก็เป็นเรื่องของความรู้สึกของญาติญาติด้วย
แต่หากจำเป็นต้องหาหลักฐานเพิ่มก็จะแจ้งให้ญาติน้องก้าวทราบนะครับ
และจะให้มาดูการทำงานของตำรวจในการเปิดเบ้าเก็บศพและให้ดูทุกขั้นตอนอย่างละเอียด
ตำรวจคาดว่าอาจจะเป็นกลุ่มเดิมที่ตระเวนก่อเหตุในพื้นที่
คือต่อให้จับมันได้เนี่ย จะได้ชิ้นส่วนได้อวัยวะมาหรือเปล่า